ขึ้นชื่อว่าเป็นโจรเอาไปทุกอย่างจริง
หลากหลายรูปแบบด้วย วิธีการขโมยของเขาเนี่ยนะคะใช่ครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะคะ
เป็นบ้านทรงไทยหลังใหญ่เลย

เพราะว่าหัวขโมยเข้าไปขโมยของในบ้าน
ขโมยขั้นบันไดไปทำให้เขาขึ้นบ้านไม่ได้
และที่สำคัญเอาโกรธกระดูกไปด้วย
เทกระดูกบรรพบุรุษเกลือนพื้นเลยค่ะ
อันนี้มันทำให้คนในบ้านเขาเสียใจนะ
บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในสวนที่ตำบลสายทอง
อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองห่างไกลบ้านเรือนไปสักหน่อย

ขึ้นยังไงล่ะ เรางัดไปทำไมนะ
คงใช้เวลามากทีเดียวในการที่จะงัดไปทั้งหมดนี้นะคะ ใช่ครับ
ก็ขึ้นไปลำบากแบบนี้แหละไปตรวจบนบ้านนะคะ
สำหรับนายประสิทธิ์จันสำรานอายุหกสิบเก้าปี

แล้วก็แผ่นไม้บันไดหายไปหมดเลย
ก็ต้องปีนขึ้นไปตรวจสอบบ้านของตัวเองแบบนี้
โต๊ะหมู่บูชาโกรธทองเหลืองบรรจุกระดูกบรรพบุรุษ
นายประสิทธิ์เนี่ยนะเล่าว่าบ้านเนี้ย
เป็นบ้านของนางละเอียดเป็นพี่สาว
ซึ่งไปอยู่กับลูกที่นนทบุรี
มีตัวเองกับนายภัยบูลที่เป็นญาติพี่น้องกัน
ลับสับเปลี่ยนกันมาดูแลนานจะมาสักทีนึง
กลางคืนไม่ได้เฝ้าหรอกมาแต่กลางวัน
มาอยู่ใต้ถุนบ้านเพราะว่าเป็นบ้านสวนสบายดีอากาศเย็น
วันก่อนหลังทำงานเดินไปดูที่บ้านสักหน่อย
ตกใจเห็นบ้านบันไดหายไปแบบนี้
ไปดูบนบ้านก็โอ้โหโต๊ะหมู่บูชาเกลี้ยงไปหมด
ตรวจสอบบนบ้านเนี่ยค่ะก็ไปรื้อค้นทรัพย์สินหายไปหลายรายการเหมือนกัน
แจ้งความไปแล้วนะคะที่สภ.ป่าโมก
ตำรวจก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อ
คุณลุงบอกว่าสิ่งที่เสียใจมากญาติเสียใจมาก
คือโกรธทองเหลืองคือเอาไปไม่พอ
เทเท่ากระดูกไว้เต็มพื้นไปหมดเลยเนี่ย
ทำกับบรรพบุรุษของเขาได้ยังไงนะครับ